การที่จะร่วมมือกันทำให้งานราบรื่นสำเร็จและดำเนินก้าวหน้าต่อเนื่องกันไปได้นั้น
นักปฏิบัติงานทุกคนจะต้องมีวินัยสำหรับใช้กับตนเอง
คือต้องไม่ประมาทปัญญาต้องรักษาความจริงใจ
ต้องสละทิ้งความคิดจิตใจที่ต่ำซามอ่อนแอ
และต้องทราบตระหนักในความสำรวมไม่ฟุ้งเฟ้อ
ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่จะช่วยให้งานเป็นงานและให้ชีวิตมั่นคงเป็นสุข
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร
แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธณสวนอัมพร
วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด